คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ชนบุรีค่ะ

เดี๋ยวให้ไปดูคลิปเพราะว่ามีการโพสต์กันเอาไว้ในโลกโซเชียลด้วยนะคะรถติดไฟแดงอยู่ค่ะ
โตโยต้ายาริสอยู่ข้างหน้ากระบะจอดอยู่ข้างหลังพอไฟเขียวปุ๊บคันหน้าไม่ไป
คันหลังก็นึกว่าเอ๊ะคันหน้าเขาหลับหรือเขาเล่นโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
บีบแร่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็เบี่ยงขวาออกไปเขาบอกเขาต้องรีบไป
กระบะเขารีบไปเพราะว่าต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลแต่โตโยต้ายาริสคันหน้าขับตามเลย
ปาดหน้าลงจากรถถือไม้เบสบอลมาพยายามจะเปิดประตูรถรถกระบะ
รถกระบะก็พยายามหนีพอไปติดไฟแดงอีกที
ทีนี้โตโยต้ายาริสคนขับลงมาพร้อมไม้เบสบอลแล้วทุบรถเขาเลย

นี่ครับสี่แยกเฉลิมไทยเลยครับ นี่ไงคนที่อยู่ในรถกระบะเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินที่ถือ
ไม้เบสบอลก็คือคนขับรถโตโยต้ายาริสคันหน้าที่โดนบีบแตร่ใส่ก่อน
หน้านี้ ถึงขั้น ถึงขั้นนี้เลยอะ ทีมข่าวของเราส่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่มค่ะ โอ้โห
นักข่าวลงไปพื้นที่ที่สพเมืองชนบุรีนะคะครับ
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เมื่อช่วงบ่ายตำรวจเรียกผู้เสียหาย
ซึ่งก็คือคนขับรถกระบะนะคะชื่อว่านายหัสดาพรสร้อยสลับอายุสามสิบเอ็ดปี
รวมถึงคุณแม่ที่นั่งอยู่ในรถด้วยอะค่ะคุณแม่สมหมายสร้อยสลับอายุหกสิบสี่
ผู้เสียหายเอาหลักฐานคลิปวิดีโอนี่แหละค่ะมาให้กับทางตำรวจนะคะ
ว่ารถเก๋งคู่กรณีเป็นโตโยต้ายาริสสีขาวหมายเลขทะเบียนชชพพานหกเก้าแปดห้า
ไม่เห็นจังหวัดนะคะแล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวคนขับรถกระบะเขาขับออกมาจากบ้านในตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จะพาแม่ไปหาหมอติดไฟแดงอยู่ตรงแยกหัวเสือ
พอไฟเขียวปุ๊บเก๋งยาริสคันหน้าไม่ยอมไป
เขาก็เลยนึกว่าคนขับอาจจะเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ทำอะไรอยู่หรือหลับหรือเปล่า
ก็เลยบีบแร่เตือนไปสั้นสั้นหนึ่งครั้งแล้วก็เบี่ยงออกเลนขวา
เพราะว่าจะรีบพาแม่ไปโรงพยาบาลทีนี้ล่ะค่ะรถเก๋งคู่กรณีขับตามเลย
ไปถึงบริเวณหน้าโรงเรียนชนบุรีสุขบดแล้วขับปาดหน้าเบรกเลยจอดขวางเลย
คนขับรถเก๋งถือไม้เบสบอลลงมาจากรถ
พยายามจะดึงประตูรถกระบะให้เปิด

กลัวแม่จะได้รับอันตรายด้วยแม่ก็นั่งอยู่ในรถก็เลยรีบขับหนี
แต่ทีนี้ไปติดไฟแดงข้างหน้า
ห้างสรรพสินค้าเฉลิมไทยอำเภอเมือง
รถเก๋งยาริสตามมาได้ก็เลยลงจากรถมา
พร้อมไม้เบสบอลแล้วก็มากระหน่ำตี
ตามที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นะคะ รถข้างหน้าเขาก็ไปกันหมดแล้วแต่รถคันที่อยู่ข้างหน้าเราที่เป็นคู่กรณี เขาก็ยังไม่ออก
ไปก็ รู้สึกสงสัยว่าเขาหลับหรือว่าเขาเล่นโทรศัพท์อยู่เพราะว่ามันมันเช้าด้วยไม่แน่ใจ ก็เลยบีบแต่ไปปิ้นปิ้นแค่นี้ครับ ปิ้น คือเหมือนแค่เคาะ
พอถึงตรงหน้าโรงเรียนชมบุรีสุขบด

แล้วก็เบรกจอดรถเลยครับ

คือเบรก
เขาเบรกเขาเบรกแรงมากเบรกจนแม่หัวทิ่มน่ะ

แล้วก็เพื่อที่จะรอเข้าช่องซ้าย
แล้วก็วิ่ง

แต่ว่ามันมีรถทางซ้ายวิ่งอยู่
เขาก็เลย ดึงประตู มาดึงประตู
แล้วเพราะเอิญว่าวันนี้ไม่ได้ล็อกประตู

เขาเปิดไปผมก็กระชากประตูกลับเข้ามา

แล้วก็เหยียบรถออกมาเลย
ไม่คิดว่าจะตามอะไรมาขนาดนี้ครับ

ขนาดทางข้างซ้ายช่องซ้ายสุด
เพื่อไม่ให้เราออกไปซ้ายได้

คือตอนโดนที่โดนตีชุดที่สองเนี่ยที่

สองครับ ใช่ครับ ครับ ที่ถ่ายคือรอบที่สอง

คือแม่นี่เห็นบอกว่ามีไม่สบายด้วย ใช่.

ก็ป่วยเดินไม่ได้ครับ ความดันขึ้นเบาหวานขึ้น

ก็ใจเย็นกันให้มากกว่านี้หน่อยครับมามอบตัวครับ
แล้วก็เลิกครับนิสัยแบบนี้ไม่ได้เท่หรอกครับ
อืม คุณแม่สมหมายที่นั่งมาในรถกระบะด้วยนะคะ
ก็บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเอง
ยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายขับรถมาปกติ
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
แค่บีบแร่ค่ะทำไมถึงขั้นต้องแบบ
โอ้โหถือไม้เบสบอลตั้งใจเหมือนกับจะมาทำร้ายขนาดนี้

ถ้าคนก่อเหตุเห็นว่าแม่นั่งอยู่ในรถ
เป็นคนที่อายุมากแล้วเนี่ยก็ควรจะเห็นใจกันด้วยนะคะ กลัวมากใจหาย ใจสั่นมือสั่นหยิบโทรศัพท์กดเลขไม่ถูกเลยอะ ลูกบอกให้แบก บอกลูกว่าให้โทรหาตำรวจ
พ่อเป็นแม่เขามั่งแล้วจะเป็นไงบ้าง เราเป็นพ่อแม่ตัวเองอะ จะนึกยังไง พันตำรวจเอกอตินัน
นุชชนาธิ์ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรี
บอกว่าตอนนี้ตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถ
โยต้ายาริสคันก่อเหตุแล้วนะคะ
รู้แล้วค่ะว่าคนขับเป็นใคร
นายอเนกทองสุกอายุยี่สิบหกค่ะ
แล้วล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วด้วยนะคะ
ก็นำตัวพามาขอโทษ
แล้วก็ให้มาเจรจากับผู้เสียหาย

นะคะโอ้โหมันก็จะยิ่งบานปลายไปมากกว่านี้
แต่ว่าสุดท้ายคนที่เอาไม้เบสบอลไปตีรถกระบะเขาเนี่ย

ก็เสียโทษปรับอะทำให้เสียทรัพย์นะคะ อืม